สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแถลง สรุปสำนวนคดีไปแป๊บเดียว

วันนี้ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องออกมาชี้แจงและขอโทษประชาชน
เพื่อจะมาเปรียบเทียบแผลของคุณแตงโม
เนื่องจากไม่สามารถเอาภาพขาของคุณแตงโมจริงเนี่ย
มาออกอากาศได้ก็เลยไปหามา
แต่ปรากฏว่าไอ้ภาพนั้นน่ะดันลงเสียง
บอกว่านี่คือภาพจากการโดนใบพัดเรือ
ซึ่งยังไม่มีการตรวจสอบ

พลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็พลตำรวจตรีวสันเตชะอัครเกษม
ท่านผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูธรภาคหนึ่ง
แถลงนะฮะกรณีที่วันแถลงสรุปสำนวนคดีคุณแตงโม
การเสียชีวิตของคุณแตงโมเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
แผลที่ต้นขาของคุณแตงโมเนี่ยแล้วมีวีดิทัศน์ที่นำเสนอบาดแผลแล้วนะ
ที่เป็นแผลลักษณะจากการถูกใบพัดเรือบาด
โดยอ้างอิงและเปรียบเทียบกับคดีในต่างประเทศ
ที่ระบุว่ามีผู้ถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกัน
ปั่นเข้าที่ขาแต่ต่อมานะฮะภาพจากข่าวต่างประเทศนะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยเป็นภาพเหตุของนักศึกษาสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ที่ไปงานสังสรรค์เมื่อปี๒๕๖
เธอคนนั้นน่ะถูกของมีคมกรีดที่ขาครับนะฮะซึ่งไม่ได้มีการกล่าวอ้างถึงใบพัดเรือเลย
ตำรวจชี้แจงว่านะครับที่มีการเอาภาพบาดแผลของคุณแตงโม
ไปเทียบเคียงกับภาพลักษณะโค้งเว้าจากข่าวต่างประเทศนั้น
เนื่องจากเราไม่สามารถก็คือตำรวจไม่สามารถ
เอาภาพแผลจริงมาออกทีวีได้นำเสนอได้
มานำเสนอต่อประชาชนนะฮะชี้แจงต่อสื่อมวลชน
เพื่อให้เข้าใจแค่ลักษณะบาดแผลเท่านั้น
ภาพที่นำเสนอเป็นเพียงภาพที่เอามาเปรียบเทียบเรื่องแผล
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจริงมันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
แต่ไอ้เสียงวันนั้นที่ลงเสียงตำรวจลงเสียงชี้แจง
ดันไปบอกพอดีกับภาพ
ว่าภาพนี้ก็เป็นจากใบพัดเรือชนิดเดียวกัน

การให้สื่อเห็นว่าเป็นรูปตัว เอส นะครับว่าเป็นยังไงซึ่งบาดแผลรูปที่เกิดจากใบพัดเป็นภาพอื่นๆนะครับก็มีลักษณะตัว เอส จุดประสงค์คือแค่นั้นนะครับไม่ไม่
มีเจตนาว่าบาดแผลในภาพดังกล่าวเนี่ยเกิดจากใบพัดนะครับเท่าที่ได้มีการนำเสนอนะครับว่า บาดแผลอื่น สภาพศพ หรือต่างๆเราไม่เคยมาเปิดเผยภาพภาพ
จำลองนะครับ ในวันแถลงข่าวอะไรต่างๆแล้วก็เราก็บอกว่าเป็นสภาพ เกี่ยวเรื่อง
มีข้อจำกัดทางด้านกฎหมาย ก็เรานำภาพที่มันดูลักษณะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ภาพตัวนั้นนะสิ่งสิ่งนี้เราถึงต้องมีการมาแถลงข่าวนะครับ ขออภัยที่อาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่รอบคอบครบถ้วน
คุณผู้ชมครับในการชี้แจงของตำรวจในวันนี้
มีการนำภาพข่าวจากไทยรัฐทีวีไปประกอบในการแถลงข่าวชี้แจงกับประชาชน
เราเองก็คือไทยรัฐทีวีไม่ทราบมาก่อนนะครับว่า
ตำรวจท่านจะเอาภาพจากรายการข่าวของเรา
ไปเทียบเคียงในการชี้แจงประชาชนในวันนี้

ฉะนั้นไทยรัฐทีวีขอชี้แจงแบบนี้บอกว่า
กรณีภาพข่าวที่เรานำมาเสนอจนนำไปสู่การทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นเนี่ย
เป็นการลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลจากผู้ที่เจอใบพัดเรือฟันจริง
อย่างเช่นข่าวที่เรานำเสนอไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
เป็นกรณีของคุณบอลที่มีอาชีพขับเรือโดยสารนักท่องเที่ยว
แล้วก็มีแผลเราก็ไปเอาภาพไปเอาข้อมูลจากเขานั่นแหละนะครับ
มาประมวลมาวิเคราะห์แล้วก็มาอธิบายภาพให้คุณผู้ชมเข้าใจ
ที่มีการมาให้ข้อมูลว่าลักษณะของบาดแผล
เราถึงนำมาแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าภาพจากผู้เชี่ยวชาญ
จากคนประสบเหตุถ้าประมวลออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ
เราก็ไม่ทราบว่าทางตำรวจเนี่ยได้นำภาพเหล่านี้ไปใช้ประกอบ
ในการชี้แจงประชาชนในวันนี้นะครับ
เอาล่ะแล้วตกลงไอ้ภาพในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงครับคุณวราพรฮะ
วันนี้เนี่ยหลังจากที่คนตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ที่นำเสนอเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
นี่แหละค่ะคือ คือก็มีการหาข้อมูลนะคะ
ไปที่สถานีตำรวจประจำเมืองสตาฟอเชีย
ซึ่งก็ไปสอบถามว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองจริงหรือเปล่า
และความคืบหน้าคดีเป็นยังไงนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยก็ยังคือตำรวจเนี่ยบอกว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วกว่าสามปีแล้วนะคะ
ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของคดีในปีนั้นได้
แต่ว่ายืนยันว่ามันเป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงเมื่อปี สองพัน
นี่แหละค่ะแต่มันก็เป็นที่น่าสังเกตนะคุณนัทพงศ์ถ้า
มันก็น่าสนใจตรงที่ว่าอันนี้ในมุมมองความคิดดิฉันนะ
มันน่าสนใจตรงที่ว่า แล้วถ้าเกิดว่าตำรวจบอกว่า
ผมคิด มันก็น่าสนใจตรงนี้นะคะ
มันก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ
แล้วก็น่าตามต่อเพื่อหาคำตอบเหมือนกัน

เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดแบบเข้มข้น